เพราะว่าดิฉันไปลิสต์รายชื่อมาแล้วแต่ละคนเนี่ยเขาหล่อค่ะ
หล่อแล้วก็มีผลงานแบบโกอินเตอร์ด้วย

พอเห็นรูปที่มาริโอประกบไม้แบบนี้
บอกเลยคุณผู้ชมหนุ่มเอ็มหน้าตาดี

สดใสออร่ามาแรงมากค่ะ
เริ่มกันที่มาริโอเมาเลอร์ค่ะ

ธรรมดา นั่นพี่เอชายานะ

ดูจากภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กที่เรียกว่ารักค่ะ

ดังมากนะคะหลังจากนั้นนะคะก็มีผลงานกับจีน

จีนนี้ฉันเคยไปถามมาริโอนะเคยเจอ
มาริโอคนจีนเขาเรียกมาริโอว่าอะไร
เมาเลอร์เมาเลอร์เมาเลอร์

ค่ะจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ยังไงแม่

ตำนานรักจิ้งจอกสวรรค์และอีกหลายเรื่องนะคะ
นอกจากจะคลองใจแฟนที่ไทยแล้วนะคะ
ไม้ยังขยายฐาน เอฟ ซี ไปถึงเมืองจีนค่ะ
ซึ่งมีชื่อจีนที่คุ้นเคยกันดีก็คือไมค์ดีแอนเจโล

ล่าสุดนะคะไมค์กับมาริโอได้มาร่วมงานกันนะคะ
ก็เลยขอแชะภาพหนุ่มเอ็มหน้าตาดีอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ

แน่นอนภาพนี้กลายเป็นไวรัลในโซเชียลอย่างมาก
ความในใจหนุ่มไม้เป็นยังไงไปฟังหน่อยค่ะ

อันนี้ก็เป็นงานจริงจังครั้งแรกที่แบบบินไปต่างประเทศด้วย
ก็เลยได้มีเวลาใช้เวลาร่วมกันอย่างนี้ครับ

คนที่มากดว่าตัวเอ็มหน้าตาดีทุกคนนะ
ก็คือผมเห็นในคอมเมนต์ก็คือตัวเอ็มเริ่มต้นเหมือนกัน

มาเขาน่ารักจริงนะคะ
ต่อยคนละกันค่ะหนุ่มตัวเอ็มเหมือนกัน

ความยินดีหรือด้วยความอิจฉาบอก ไม่แต่ว่าเขาหล่อจริงหล่อทุกงาน

คนนี้เขาเจ้าบ่าวป้ายแดงจ้า
ที่นอกจากจะมีแฟนคลับในบ้านเราเหนียวแน่นแล้ว
หมากเนี่ยเขาเคยได้รับรางวัลสาขานักแสดงต่างประเทศยอดเยี่ยม

รวมทั้งยังมีผลงานการถ่ายแบบที่เกาหลีมาแล้วด้วยนะคะ

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ เอฟ ซี ชาวจีนหลงแล้วหลงอีก
คุณผู้ชมดูหน้าสิแบบนี้
เพราะมีผลงานให้ได้ติดตามกันตลอดเลย
แถมยังได้รับการบอกรักเป็นช่อเงินแบบจัดเต็มจากแม่จี คุณผู้ชม ปกติเราเห็นแต่แฟนหมอ
แฟนลิเกนะให้กันมาแบบนี้เนาะ โอ้โห อันนี้ สุดยอด ไปเลยคุณ ผู้ชม รู้ เลยอะว่าแม่จีนเขา รักกันแค่ไหนแบบไม่ต้องสงสัยเลยค่ะโอ้โฮ อันนี้ แม่ จีนแบบ ว่ารักมากจริงๆ อะ อืม ค่ะ
ดูเอานะคะค่าเนี่ยค่าทุ่มนะทั้งช่อง
เงินเค้กเงินหัวใจเงินและนี่เลยลูกรัก เอฟ ซี

คุณผู้ชมมีดาราตัวเอ็มคนไหนในใจบ้าง

เฮ้ยอีกคนนึงพี่หม่ำฉันชอบมาก